ส่วนเรื่องนี้ญาติก็กำลังตามหาด้วยความร้อนใจ

ผู้หญิงคนนึงขายไอศครีมแล้วก็เธอหน้าตาดี
แต่ว่าหายตัวไปอย่างปริศนาทิ้งไว้เพียงแค่รถ
ที่เป็นยานพานะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินนะคะ

ตอนนี้อยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไง

ญาติของนางสาวหลายค่ะซึ่งหลายคนก็รู้จักกันดีในชื่อของน้องดอกไม้
เป็นหญิงสาวที่ขายไอศครีมหน้าตาดี
ญาติไปแจ้งความกับตำรวจสพทุ่งเบนจาอำเภอท่าใหม่นะคะ
แล้วพาตำรวจไปเก็บหลักฐานจุดที่พบรถที่เหลือทิ้งไว้นี่แหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสามทุ่มของเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งให้ช่วยหาน้องดอกไม้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อาชีพขี่รถมอเตอร์ไซค์ขายไอศครีมตามหมู่บ้าน
ทะเบียนจันทบุรีจอดทิ้งไว้ข้างทางถนนสายเขาน้อยวังเวียนนะคะ
นายแดงผู้เป็นสามี
ตอนนี้ก็ต้องทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะตามหาตัว
ล่าสุดจุดทูบสิบหกดอกกลางแจ้งบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ช่วยตามหานางสาวดอกไม้เจอโดยเร็วนะคะ
ส่วนนางสาวน้อยนะคะเป็นญาติของผู้สูญหาย
ว่าแม่ของนางสาวดอกไม้ก็ไปให้หมอดูช่วยดูให้
หมอดูบอกว่าตอนนี้นางสาวดอกไม้กำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะ
ที่บ้านโน่นแม่ให้หมอดู
เขาบอกว่าหมอดูก็บอกว่าน้อง
แบบตกที่อันตรายอย่างนี้

ใช่มันก็คนอื่นจะแบบคมคูณน้องแบบนั้นเขาพูดมา
ข่มขืน แม่ก็เสียใจแม่ก็ร้องไห้ บอกด้วยนะ
ถ้าโทรมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าเขายังมี
ค่ะนี่แหละค่ะใครเจอเบาะแสช่วยแจ้งด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะคือตามรายงานเนี่ยนางสาวดอกไม้

เป็นชนเป็นชาวกะเหลี่ยงแล้วก็แต่งงานกับนายแดง
เป็นชนกลุ่มน้อยอยู่กันมาหลายปีแล้วนะคะหกปีแล้ว
แล้วก็จะออกขายไอศครีมตั้งแต่บ่ายโมงถึงหกโมงเย็นทุกวัน
ก็ก่อนหายตัวไปก็ยังเป็นปกตินะคะ
ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับสามีนะคะ
ตอนค่ำเนี่ยสามีติดต่อไม่ได้ก็ออกตามหา
แล้วก็เจอรถไอศครีมจอดทิ้งไว้ห่างจากที่พักประมาณสิบเมตรค่ะ
แล้วก็ยังไม่เจอตัวจนถึงทุกวันนี้นะคะ

ใครเจอสพทุ่งเบนจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ